สำหรับสาวใหม่สุคลธวาสาวคนนี้สวยวันสวยคืน
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะชีไปทำอะไรกับใบหน้าของชีมาหรือเปล่า
ซึ่งชีก็ยอมรับแบบตรงนะครับคุณผู้ชมว่าไปทำมาจริง
แต่ที่ทำเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะแก้เคล็ด
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีหมอดูเขาออกมาทำนายดวงชะตาของสาวใหม่
ว่าอาจจะประสบอุบัติเหตุถึงขั้นที่เสียชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะ
เธอก็เลยขอแก้เคล็ดทำตัวเองให้เจ็บโดยพึ่งมีดหมอ
แม่แต่จะลงทุนเจ็บทั้งทีก็ต้องเอาให้สวยแล้วค่ะคุณผู้ชม
มค่ะไปฟังเสียงเธอหน่อยเร็ว
ไม่ได้ทำค่ะหมอทำ
อันนี้ต้องบอกตรงเลยค่ะว่าใหม่เป็นนักแสดงที่ตรง
ไม่ได้โกหกแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะโกหกไปทำไมก็ ใช่ซึ่งซึ่งถามว่าทำทำไม จริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าต้องเชื่อเรื่องความเชื่อด้วยมั้งคือหมอดูทุกหมอไม่เอ่ยชื่อด้วยกันทักมาตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าแบบปีนี้จะเกิดแบบ
เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดอุบัติเหตุยกใหญ่เลือดตกยางออกถึงขั้นเสียชีวิต
ถ้าเราแก้เคล็ดโดยการที่เราไปแบบเอาเลือดตกยังออกผ่าตัดเข้าห้องโรงพยาบาล
ก็ดีนะแต่เราจะเจ็บทำไมเราเราเจ็บแล้วเราสวยเลยดีกว่า